ข่าวแชร์กันมากเหมือนกันบนโลกออนไลน์
แต่อันนี้เป็นการใช้พลังโซเชียลเพื่อที่จะช่วยเหลือ
มีคุณพ่อของน้องคนหนึ่งเขาออกมาตามหาเครื่องช่วยฟังของน้องอ้วน
เพราะเป็นเครื่องช่วยฟังที่ราคาสูงเกือบ สี่แสนบาท

อ้วนจะต้องหยุดการฝึกพูดฝึกเขียนฝึกการพัฒนาต่างไปนานเลย
เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าถ้าหายไปหาไม่เจอกว่าจะเก็บตังค์ได้ใหม่

ฉะนั้นมีข่าวดีวันนี้ตอนนี้เจอแล้วนะคะ เรื่องนี้ อ้อ ครับ

ขอใช้พลังโซเชียลช่วยตามหาเครื่องประสาทหูเทียมสำหรับคนพิการหูหนวกของน้องอ้วนลูกสาวของเขา
ซึ่งก็คาดว่าหายไประหว่างเดินทางในจังหวัดภูเก็ตนะคะ
รายละเอียดบอกว่าเป็นเครื่องช่วยฟังใช้ได้เฉพาะกับคนที่ผ่าตัดมาแล้วเท่านั้น
ลักษณะเป็นตลับพลาสติกสีดำขนาดกว้างเท่าไข่ไก่ หนา หนึ่ง เซนติเมตร
แล้วก็ถ้าไม่มีเครื่องช่วยฟังเนี่ยน้องอ้วนจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ที่สำคัญราคาสูงถึง สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะ
ถ้าจะซื้อใหม่ก็คุณพ่อบอกคงต้องใช้เวลาเก็บเงินนานอีกสามปี
ระหว่างนั้นน้องอ้วนจะต้องหยุดที่จะฝึกพูดฝึกฟังไปสามปี
ซึ่งก็แน่นอนจะทำให้พัฒนาการเสื่อมลงนะคะ
ทั้งนี้มีผู้ช่วยกันแชร์ต่อข้อความเพื่อช่วยตามหาเครื่องช่วยฟังที่หายเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ยังมีผู้ที่ต้องการบริจาคเครื่องช่วยฟังชนิดอื่น
รวมไปถึงช่วยสมทบเงินเพื่อซื้อเครื่องใหม่ให้กับน้องอ้วนอีกด้วยนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นน้ำใจของชาวโซเชียลจริง
จนคุณนิธิเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความขอบคุณบนหน้า เฟซบุ๊ก
จนมีการแชร์ไปเยอะแชร์แชร์แชร์พลังโซเชียลล้นหลาม
กำลังใจท่วมท้นนะคะ ประมาณห้าทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
เจอเครื่องช่วยฟังแล้ว
ชาวเน็ตเห็นแบบนี้โอ้ยดีใจมาก ๆ มีคลิปของน้องอ้วนด้วยนะคะห้า
ทางสาย ตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ โทรศัพท์ไปสอ็บถามคุณนิธิหกเจ ด
ก็เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วเจอเครื่องช่วยฟัง
มูลค่าเกือบสี่แสนบาทของน้องอ้วนเนี่ย
อยู่ในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตที่แขวนเอาไว้หน้าบ้านค่ะ อืมครับ
ก็คาดว่าน้องอ้วนเนี่ยน่าจะถอดจากตัวมาใส่ไว้เองแต่ว่าคงลืมนะคะ
ก็นึกว่าหายระหว่างทางก็เลยช่วยกันตามหา
ขอบคุณพลังโซเชียลด้วยที่ช่วยแชร์ข้อความ
แล้วก็ตามหามาตลอดหลายวันที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ก็ดีใจด้วยนะฮะน้องอ้วนก็จะได้ฝึกทักษะ
ทั้งการได้ยินแล้วก็ทักษะด้านต่างต่อไปนะครับ